แน่นอนค่ะพรุ่งนี้หลายคนได้เฮกันจริงนะคะเพราะว่าผู้ชายหลายคนเลยบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ผมยาวผมยาวเหลือเกินแล้วก็คุณผู้หญิงที่บ้านอาจจะตัดผมได้ไม่ถูกใจไง
นึกออกไหมก็รอเลยพรุ่งนี้นะคะคือวันแรกที่จะมีการผ่อนคลายมาตรการต่าง
ร้านอาหารจะให้กลับมานั่งทานในร้านได้ตามข้อบังคับ
ร้านทำผมร้านตัดผมให้สระให้ใดให้ตัดได้แต่ว่าทำสีย้อมสีดัดผมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้นะคะแต่อย่างที่บอกว่าในมาตรการผ่อนคลายนี้เนี่ยเขาก็มีข้อบังคับมีข้อจำกัด
วันนี้เราส่งคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจนะคะไปลงพื้นที่เลยไปดูทั้งร้านตัดผมไปดูทั้งร้านอาหาร
ดูสิว่าเขามีการเตรียมการที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้ยังไงกันบ้าง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตึกเบรอเลยเป็นร้านขนาดใหญ่เลยนะคะ
เขามีการเตรียมความพร้อมและสำหรับที่จะเปิดให้บริการในวันพรุ่งนี้
มีการจัดจุดล้างมือนี่ตั้งแต่หน้าทางเข้าร้านเลยนะคะ
มีจุดล้างมือมีเจลแอลกอฮอล์ให้กับลูกค้าแล้วก็ช่างทำผมทุกคนที่จะเข้าร้านด้วย
เขามีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายมีการติดแผ่นพลาสติกให้ว่าคนนี้ผ่านคนนี้ไม่ผ่านนะคะ
ลักษณะการจัดวางเก้าอี้ในร้านก็จะเห็นเลยว่าจัดให้มีระยะห่าง สอง เมตร
แล้วก็ติดที่กั้นพลาสติกใสด้วยเอาให้เรียกว่าปลอดภัยสุดกันไปเลยนะคะ
ส่วนเตียงสระผมก็มีการเว้นระยะห่างเหมือนกันค่ะก็ต้องเว้นระยะตามมาตรการนั่นแหละ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเขาบอกว่าการจัดร้านแบบนี้เนี่ยนะ
ทำให้ลูกค้าเขาลดลงไปเหลือแค่หนึ่งในสามเองเมื่อก่อนเนี่ยรับวันละร้อยกว่าคนนะคะ
และพนักงานอย่างที่เห็นค่ะต้องใส่เฟสชิลต้องใส่หน้ากากอนามัย
และต้องใส่ถุงมือระหว่างการให้บริการด้วย
ที่เห็นนั่งอยู่นี่คือคุณเขมิกานะคะแต่อันนี้เขาทำให้ดูเฉยนะ
ยังไม่ได้เปิดนะคะแค่ทำให้ดูว่าเอาตัดเลยเหรอ
ก็ทำให้ดูแบบสมจริงเลยนะคะนักข่าวเราถือโอกาสแหละ
ไหนก็ไหน เออไหนก็ไหนก็สะซอยให้ดูซะเลย
ว่าถ้าสมมุติว่าเข้าไปรับบริการที่ร้านนี้เนี่ย
จะมีการให้บริการยังไงกันบ้างนะคะ
ซึ่งเขาจะเปิดพรุ่งนี้แล้วก็เจ้าของร้านบอกเลยนะคะว่า
เพราะตอนนี้เอาแค่ลูกค้าโทรจองเนี่ยก็เต็มไปหลายวันแล้วค่ะ
เขาให้บริการต่อคนปกติแล้วเนี่ยคนละชั่วโมงครึ่ง
แต่สำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะเปิดทำการในมาตรการผ่อนคลายนี้
เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนการให้บริการเป็นรอบ
รอบหนึ่งให้ห่างกันหนึ่งชั่วโมง
จะได้มีเวลาในการทำความสะอาดร้านแล้วก็อุปกรณ์ด้วย
ถามเจ้าของร้านว่าลำบากไหม
เขาบอกว่าลำบากลำบากมากแถมต้นทุนเพิ่มด้วย

แล้วต้นทุนที่เพิ่มคือพวกถุงมือหน้ากากมันต้องเปลี่ยนตลอดไง
เขาบอกว่ามันลำบากต้นทุนเพิ่มแต่ก็ยินดีให้ความร่วมมือ
เพราะว่าหนึ่งเขาเองก็อยากกลับมาเปิดกิจการแล้วอะค่ะ
แล้วก็อยากที่จะให้โรคนี้มันหายไปเร็วด้วย
อีกอย่างหนึ่งอยากฝากไปถึงรัฐบาลสักนิดนึงละกัน

ให้แบบทำสีได้ย้อมสีได้ขออีกหน่อย
เพราะจริงรายได้มันก็มาจากตรงนี้ด้วยนะคะ

จะต้องตัดผมสั้นถึงติ่งหูเลยไหมเนี่ยไปทุกร้าน
ร้านขนาดเล็กนะคะร้านโปรขวัญค่ะ
ร้านนี้นี่คือเจ้าของร้านคนสระคนใดคนตัดคนทำความสะอาดคือคนเดียวกัน
ทั้งร้านมีคนเดียวอาจจะไม่ต้องปรับตัวมาก
สิ่งที่ต้องปรับตัวก็คงจะเป็นการตั้งจุดของการวัดอุณหภูมิ

ขอยังไม่เปิดให้นั่งกินที่ร้านเพราะว่าคำนวณแล้วไม่คุ้มต้นทุน
วันนี้มีการเตรียมสถานที่แล้วมีการล้างทำความสะอาดล้างพื้นจัดโต๊ะเก้าอี้จานชามเครื่องครัวต่าง
ให้พร้อมเปิดให้บริการในวันพรุ่งนี้ค่ะนางสะอาดเอ็มแย้มเจ้าของร้านบอกเลยนะคะว่า
ก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าลูกค้าจะกลับมานั่งกินร้านเหมือนที่เคยมี
เพราะว่าดื่มแอลกอฮอลที่ร้านไม่ได้ไงลูกค้าก็คงยังไม่มานั่งเท่าไหร่
ยังต้องนั่งเว้นระยะห่างอยู่แต่อย่างน้อยมันเปิดได้มันก็ดีกว่าไม่มี
บางคนก็ใจอยากจะนั่งกินที่ร้านเต็มที่แล้วเพราะว่ามันสดแล้วมันร้อนเนี่ยมันไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทาง
ค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังต้องร่วมมือกันอยู่ไง

ป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้าก็เอาเท่าที่ได้เท่าที่พอทำได้นะคะ